ออกแถลงการครบหนึ่งเดือนความคืบหน้าคดีล่าสัตว์ป่าทุ่งใหญ่หกหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นชื่อเรื่องของงานแถลงข่าววันนี้นะครับ
ถูกเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกเข้าจับกลุ่ม
ก็คือหัวหน้าวิเชียนนะนำคณะเข้าไปจับกลุ่มได้
ขณะที่ไปตั้งแคมป์ในพื้นที่ห่วงห้ามของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
โดยตรวจสอบพบซากสัตว์ป่าคุ้มครองก็คือเสือดำแล้วก็อีกหลายชนิดด้วยกันนะครับ
มีปืนมีเครื่องกระสุนจำนวนมากครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะคุณสสินเฉลิมลาภซึ่งเป็นประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียร
ก็บอกด้วยนะคะว่าพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จะสามารถสรุปสำนวนส่งฟ้องให้พนักงานอายการได้คือก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ซึ่งหากถึงวันที่กำหนดแล้วพบว่านายเปรมชัยไม่มีคดีเจตนาฆ่า
ล่าสัตว์ป่าสงวนแน่นอนค่ะ
บอกว่าจะต้องมีการออกมาเคลื่อนไหวกันอีกครั้ง
หลังจากนี้จะเข้าพบกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

เพื่อขอความมั่นใจในการทำสำนวนคดี
หากไม่มีความคืบหน้าก็จะขอเปลี่ยนตัวตำรวจ

หรืออาจจะยื่นเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ

สังคมต้องกระตุ้นต้องออกมาเคลื่อนไหว

ทำเรื่องนี้ให้ปรากฏความจริงให้ได้
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจเอก
ศรีวรารังสิพรามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เรื่องของการทุจริตติดสินบนเจ้าพนักงาน
ที่นายวิเชียนชินวงศ์หรือว่าหัวหน้าวิเชียน
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

โดยพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการเรียกเจ้าหน้าที่
อุทยานไปให้ข้อมูลฐานะผู้ร้อง

พร้อมมั่นใจว่าในพยานหลักฐานที่มีเนี่ย
แน่นหนาเพื่อดำเนินคดีกับนายเปรมชัย
แล้วเก้าข้อหาตามพระราชบัญญัติสงวน
และคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ
ตรวจยึดได้ที่บ้านพักของนายเปรมชัยเนี่ย
เรื่องต้นก็มีรายงานว่าไม่ใช่งาช้างของไทย
ดังนั้นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ฐานะที่เป็นผู้รับจดแจ้งขึ้นทะเบียนงาช้าง
ต้องเข้าไปแจ้งร้องทุกข์
กับพนักงานสอบสวนสนมักกษัน

ทางด้านที่ขณะที่พลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการป้องกันและปราบปราม
ทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ
หัวหน้าวิเชียนว่าจะให้ปากคำเช่นเดิมหรือเปล่า
คนที่เป็นคลิปเสียงนะ

หลักฐานที่หายไปเนี่ยไม่มีผลกระทบแล้วก็แจ้งความเอาผิดกับนายเปรมชัยได้
แล้วก็วันที่ เจ็ด มีนาคมนี้จะลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
สอบปากคำผู้กล่าวหาให้ครบถ้วนก่อน
จากนั้นก็จะพิจารณาออกหมายเรียกนายเปรมชัยเข้าไปให้ปากคำ
และรับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ คุณผู้ชม